คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้หลังจากที่มีพิธีรับพระบรมราชโองการ
ปลดกล้าปลดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี

นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า สมัยที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ก่อนที่จะมีคณะรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง
โดยมีแก่นำพักพลังประชารัฐเป็นแก่นำเนี่ยนะคะ
หลังจากนี้นายกรัฐมนตรีต้องมีการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี

แล้วก็ส่งรายชื่อให้เลขาธิการสภาพผู้แทนราษฎร

แล้วนำรายชื่อทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวาย

หลังจากนั้นก็มีการถวายสัตว์ปฏิญาณตน

มีคณะรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งชุดใหม่
แล้วก็มีการแถลงนโยบายต่อสภาผู้แทนรัศดร
รัฐสภาอะไรก็ว่าไปกรอบเวลาสิบห้าวัน
แต่จะไปถึงตรงนั้นต้องใช้เวลาพอสมควร
วันนี้นักข่าวค่ะไปถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีว่าหน้าตาคณะรัฐมนตรีชุดใหม่

นายกบอกว่าก็จะดำเนินการให้เร็วที่สุด

เพราะว่าตามกรอบรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อย
ไม่ได้กำหนดกรอบเวลาไว้

ขึ้นอยู่กับนายกขึ้นอยู่กับนายกเลย

แต่นายกยืนยันนะคะว่าจะพิจารณา
เป็นไปตามวิถีทางการเมือง
จะตัดสินใจคนเดียวไม่ได้
เชิญฟังเสียงนายกค่ะ แต่ให้เร็วที่สุดอะ ก็ ช่วยเจรจาหน่อยสิ ช่วยคุยหน่อยดิ ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนี่มีปัญหาอะไรหรอก็เขียนกันไปกันมาจนเละเทะหมดอะอย่าทำให้ทุกอย่าง
มันเกิดความเขาเรียกอะไร
เกิดความไม่เชื่อมั่นกันตั้งแต่วันนี้นะ

เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ทุกอย่างมันเข้ามาด้วย

อย่าทำให้เกิดการไม่เชื่อมั่น

ก็คือเรื่องของโคต้ารัฐมนตรีนั่นแหละ
ที่มีการนำเสนอข่าวนายกแบบนี้นะคะ
ทีนี้นายกรัฐมนตรียังตอบคำถามย้ำสื่อมวลชนกระแสข่าว
เรื่องของการทาบทามพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
และพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาเข้าร่วมรัฐบาล
นักข่าวถามว่าจะเชิญสองท่านเข้าร่วมด้วยหรือไม่
กลับไปถามนักข่าวบอกว่าทำไมหรือรังเกียจท่านหรือ
ก็คือสองท่านเนี่ยพลเอกประวิทย์กับพลเอกอนุพงศ์เนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งกระแสข่าววันนี้ที่นักข่าวตามไล่ล่า
หาคำตอบจากผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คือ
กระแสข่าวที่ว่านายกจะนั่งควบนายก
และตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แทนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณอันนี้จริงหรือไม่คะท่าน
บ่ายเบียงนะไม่ยอมตอบนักข่าวนะคะ
เอาล่ะแต่ว่าที่สุดแล้วเดี๋ยวต้องรอดูนะ
ส่วนเรื่องของพักอื่นเกี่ยวกับเก้าอี้รัฐมนตรี

คำถามก็ยังคงเป็นคำถามเดิมนะคะ
เก้าอี้ที่ได้อยู่มันยังอยู่ที่เดิมไหมคะ

อีกหนึ่งพักที่ถูกถามเป็นประจำเลยคือพักประชาธิปัตย์ค่ะ
นายนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
ในฐานะที่เป็นหนึ่งในทีมประสานงาน
ร่วมกับเลขาธิการพักประชาธิปัตย์เปิดเผยถึงกรณีนี้
บอกว่าพลเอกประยุจันทร์โอชาโทรศัพท์มานะ
โทรศัพท์มาคอนเฟิร์มแล้วสำหรับ
คนกับอีกแปดตำแหน่ง
คือหมายถึงว่าเจ็ดคนจะอยู่ในแปดตำแหน่งเนี่ยนะคะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร

และรองนายกรัฐมนตรีมันเป็นเหมือนเดิม

นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ยืนยันแล้วนะคะ

แต่ทีนี้ในตัวพักประชาธิปัตย์เอง

ไม่ว่าจะเป็นคนในพักประชาธิปัตย์เอง

สรุปแล้วข้างในเป็นอย่างไร

เรื่องนี้นายนิพนธ์ตอบแบบนี้บอกว่า

ที่จะดำรงตำแหน่งให้นายกรัฐมนตรี
เพราะอะไรเพราะว่าจะต้องผ่านขั้นตอน

ยืนยันว่ามันเป็นไปตามหลักเกณฑ์

ก็จะต้องนำรายชื่อเข้าที่ประชุม

สรุปตอนนี้ตำแหน่งได้เท่าเดิม
โควต้าได้เท่าเดิม แต่ว่ายังไม่รู้ว่าใครจะนั่งเก้าอี้อะไรนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคนเกี่ยวกับเรื่องของโควต้านี่นะคะนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะ ก็ได้มีการโพสต์ข้อความนะคะ

คือเฟซบุ๊คส่วนตัวของคุณอนุทิน
คุณอนุทินก็จะโพสต์เรื่องส่วนตัวบ้าง

คุณอนุทินโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความ

ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องการ

แต่ยังมีคนตามไปค่ะ
ตามไปถามเกี่ยวกับเรื่องของ
ดีลโคต้ารัฐมนตรี

ตอบว่าตกลงเรียบร้อยแล้วครับ
เรื่องการแบ่งงานที่ต้องรับผิดชอบ

แต่งงานที่ต้องรับผิดชอบนะคะ ค่ะ